แต่ไม่รู้ว่าต้องเครียดขนาดนี้ไหมเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วนะคะ
กรณีที่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งฆ่ายกครัวตัวเองยิงเมียยิงลูกสองคนแล้วยิงตัวตายตาม
เมียตายลูกสาวคนเล็กตายลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
อาการโคม่าส่วนตัวเองอาการร่อแร่แล้วล่าสุดก็คือเสียชีวิตไปเมื่อวานนี้เหมือนกัน
เขาบอกต้นเหตุมาจากเมียไม่ยอมเป็นพยานในศาลให้ค่ะ
คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นจำเลยคดีค้ายาเสพติด ถูกจับครอบครองเฮโรอีน สองพันเจ็ดร้อย กรัม อ่าใช่
สารชั้นต้นให้ประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวออกมาสู้คดี
เหมือนกับว่าจะไปคุยเจรจากับเมียว่าเอ้ยช่วยมาเป็นพยานให้หน่อยในสารอุทธรณ์
เมียเมียไม่ยอมเป็นให้ กลับมาบ้านทะเลาะกันแล้วยิงตายยกครัวแบบนี้ค่ะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลาเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ผู้ตายเนี่ยก็คือนางสาวพันนีหรือว่าคุณดาวนะคะอายุสี่สิบปี
คนนี้ก็คือฝั่งเมียฝั่งภรรยานี่แหละ
ลูกสาวสองคนค่ะคนเล็กคือเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
คนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุพร้อมแม่นะคะอยู่หน้าบ้าน
ทั้งสองคนก็คือทั้งคุณดาวแล้วก็ลูกสาววัยเก้าขวบเนี่ย

อันนี้นักข่าวเล่าให้ฟังนะพี่อุ๋ยว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ไปเจอร่างของคุณดาวแล้วก็ลูกสาวคนเล็กเนี่ย
น้องวัยเก้าขวบอยู่ในสภาพ นั่งคว่ำหน้าแบบนั่งคุกเข่าทับส้นเท้า
แล้วคว่ำหน้าเหมือนกำลังแบบ คุกเข่าขอร้องหรือว่าหมอบกราบอะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าน้องคือร้องขอชีวิตจากพ่อหรือเปล่า
แต่พ่อก็คือลั่นไกลเข้าหัวนะคะ
คนบาดเจ็บสาหัสในที่เกิดเหตุมีสองคนนะคะ
ก็คือลูกสาวคนโตวัยสิบเอ็ดขวบค่ะ
แล้วก็นายประทีปสการันอายุสามสิบเก้าปีคนนี้คือคนก่อเหตุ
นอนหายใจรวยรินอยู่กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลรัฐภูมินะคะ
แต่สุดท้ายแล้วนายประทีปเสียชีวิต
แต่ลูกสาวคนโตยังโคม่าอยู่นะคะ
ตำรวจสอบสวนมาได้ความแบบนี้

ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปรับลูกสาวสองคนที่โรงเรียนเพื่อกลับมาที่บ้าน
พอกลับมาถึงบ้านได้ไม่นานค่ะ
ดาวภรรยาเนี่ยที่ทำงานเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์โรงพยาบาลรัฐภูมิ

มาถึงปุ๊บทะเลาะกันหน้าบ้านเลย

นายประทีบก็เลยเอาปืนเนี่ยจ่อยิงหัวเมียแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคน
แล้วก็ยิงหัวตัวเองตายตามด้วย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะคุณวีรยุทธ์ปราณีค่ะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ห้าโมงเก้านาที

จะเห็นเป็นภาพที่คุณดาวนี่ค่ะที่เราวงไว้เนี่ย
ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้าน
ชุดนี้คือชุดที่พบตอนใส่เป็นศพเลยนะคะ
แล้วเข้าบ้านมาเข้ามาถึงบ้านแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง
ก็ถูกสามีจ่อยิงเสียชีวิตเลย
ส่วนบ้านหลังเกิดเหตุนะคะวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ย

ได้คุยกับเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่เป็นถึงอดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังนะ
บอกตอนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาเนี่ยปั้งปั้งปั้งปั้งสี่นัด แล้วก็ได้ยินเสียงชาวบ้าน

เราเป็นตำรวจเก่าเราก็รู้ว่านี่มีเสียงปืนนี่แน่นๆแบบเนี้ย ก็เข้าใจว่าเฮ้ยมันเกิดเหตุอะไรบนถนนก็รีบออกจากห้องน้ำมาดู ก็ เห็นคนเริ่มมามุงที่หน้าบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงทุบประตูรั้ว ทุบประตูรั้วเนี่ยก็เลยออกออกจากบ้านมาดู ไม่ต่ำกว่าสี่นัดนะ สี่ถึงห้านัด ครับเป็นจังหวะเป็นจังหวะผู้ใหญ่บ้านที่ตรงนั้นที่มาเนี่ยก็บอกว่า
คนเลยเขาบอกอย่างเงี้ย วันนี้พี่สาวของนายประทีปคนก่อเหตุก็เดินทางมาดูบ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกบ้านหลังเนี้ย
พี่ไม่รู้แต่รู้ว่าก่อนหน้านี้น้องชายเคยมาเล่าให้ฟังว่า
ฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีคนอื่นระหว่างใช้คำว่าไปมีคนใหม่ก็แล้วกัน

เขาอยู่เขาคบกันตั้งแต่ปฐมมัธยมนู่นแหละ
ก็ไม่น่าคิดว่ามันจะมาเป็นแบบนี้ไงพี่
ตำรวจเชิญตัวญาติสองฝ่ายมาให้ปากคำค่ะ

ก็บอกว่าน้องชายเนี่ยทำงานรับส่งพัสดุเอกชน
แล้วต้นปีหกสามถูกตำรวจจับครอบครองสารเสพติด
ก็คือเฮโรอีนน้ำหนักกว่า สองพันเจ็ดร้อย กรัม
ทีนี้ระหว่างรอสารพิจารณาเนี่ยก็ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
เอาว่าติดคุกอยู่หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะคะ
แล้วสารชั้นต้นเนี่ยก็ปล่อยตัวชั่วคราวให้ประกันตัวออกมา

เจอว่าภรรยาไปคบกับผู้ชายคนใหม่แล้ว

ก็อยู่บ้านหลังนั้นต่อในฐานะพ่อของลูก

ช่วยไปเป็นพยานในศาลชั้นอุทธรณ์ให้หน่อย
ซึ่งเขาจะนัดไต่สวน สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านี้ก็อีก สอง เดือนอะ
แต่ฝ่ายหญิงปฏิเสธก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเรื่องนี้ค่ะ
แต่ว่ามีคนไหมเขาก็ น้องตะพายก็กลับไปกลับมาอยู่นะ กลับไปกลับมาแต่ว่าน้องพี่ก็ไม่ติดใจอะไรแล้วขอให้ไปเป็นพยานในเรื่องที่ว่าน้องพี่ทุกคดี แต่ว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งภรรยาคนที่เขาเสียชีวิตด้วยนะ น้อง น้องพี่รู้ว่า มีคนไหมแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้วนะฮะ

ได้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์

ใช่ค่ะเป็นเงื่อนไข ครับ
ทีนี้ฝั่งพี่สาวเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าให้ฟังเรื่องที่ว่า
น้องสะพ้ายไม่ยอมไปเป็นพยานให้น้องชายใช่ไหมคะในสารอุทธรณ์เนี่ย

ส่งข้อความไปหาทนายความของน้องชาย

บอกขอให้ถอนชื่อออกจากการเป็นพยาน

ดาวก็บอกไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วค่ะ
ถึงมีชื่อดาวก็ไม่ไปเป็นพยานให้ค่ะ

ดาวบอกค่ะงั้นก็ตามที่ว่าเลยนะคะ

ถ้าดาวจะรบกวนให้ทนายถอนชื่อพยาน
จะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากไหมคะ
ทางฝั่งทนายบอกก็ถ้าไม่ไปเป็นพยานก็จบจ้า
ดาวก็เลยบอกค่ะกลัวว่าศาลจะส่งหนังสือ
ตามให้ไปเป็นพยานในครั้งต่อไป
ทนายบอกไม่แล้วครับคดีเสร็จ

แต่ว่าก็เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้หรือว่าต้นสายปลายเหตุ
เรื่องราวลึกแล้วมันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะ

คือเหมือนพี่สาวเนี่ยตีความว่าที่ทนายพูดคำว่า
ไม่ไปเป็นพยานก็จบจ้ะ

เหมือนพี่สาวตีความทำนองว่าก็ถ้าเมียไม่เป็นพยานให้เนี่ย
ประทีพอาจจะติดคุกเพราะว่าเสียเปรียบเพราะไม่มีพยาน

ซึ่งแชทนี้พี่สาวเล่าว่าดาวอะเหมือนถ่ายรูปแบบแคปหน้าจอ
แล้วก็ส่งไปให้ประทีบดูเมื่อช่วงเที่ยง
ก็เลยไม่รู้ว่าประทีพเนี่ยเครียดหรือเปล่า
ว่าเลยไม่รู้ว่าประทีพนี่เครียดหรือเปล่า
ไงดีอะเมียส่งมาทำนองว่าฉันจะไม่ช่วยเหลือเธอนะ
ก็เลยกังวลก็เลยเครียดไหม
แล้วน้องชายก็ส่งแชทอันนี้มาให้เธอดูอีกทอดนึง

ก็กล่อมให้น้องใจเย็นแล้วบอกคำเดียวสั้นว่าไงรู้ไหมคะ
พี่ขอหลานไว้ได้ไหม เธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายคิดยังไงถึงตัดสินใจยิงแม้กระทั่งลูกในไส้ของตัวเอง
ทีนี้ที่งานศพของดาวกับลูกสาวคนเล็กอะค่ะ
ญาติก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดเขารักเกียรติที่จังหวัดสงขลานะคะ

พี่ชายของดาวเนี่ยก็จุดทูปหนึ่งดอกเรียกวิญญาณของน้องสาวแล้วก็หลานสาวเข้าสาราวัด
ครอบครัวกับญาติบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไรทั้งนั้นเพราะว่าทำใจไม่ได้ค่ะ
ส่วนศพของนายประทีพเนี่ยญาตินำร่างไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่ทุ่งคา
ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาชั่วคราว
แล้วเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายศพไปทำพิธีทางศาสนา
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนก็คือเสาร์เนี้ย
ที่วัดนาศรีทองนะคะที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา

มีประเด็นทะเลาะกันระหว่างญาติทั้งสองฝ่ายด้วย
คือญาติของประทีบแล้วก็ญาติของดาว

ญาติฝั่งประทีบอยากจะเอาร่างหลานสาววัยเก้าขวบ

แต่ญาติฝั่งดาวคือญาติฝั่งแม่บอกไม่ได้

ก็ทะเลาะกันอยู่ว่าจะเอายังไง

ก็ถูกนำไปไว้กับศพของแม่นะคะ
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้มีการ
กำหนดวันชาปนกิจนะคะ

ผู้สื่อข่าวไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะ

ยูนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่บอกว่า

ยังค้างอยู่ในหัวเพราะว่า
เชี่ยวชาญด้านสมองเขาพิจารณาวินิจฉัยแล้วว่า

อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทและสมองของน้องได้

คือถ้าน้องสามารถหายใจได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย

แล้วก็ทำกายภาพบำบัดร่างกายต่อไป

เพราะว่าถ้ากระสุนมันฝังเข้าไป
แล้วต้องผ่าออกมาแปลว่าต้องมีการเปิดกระโหลก

มันต้องกรีดมีดต้องอะไรลงไปแบบนี้ค่ะ

อะไรยังไงก็แล้วแต่
มันก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ในการในการ

ไม่แล้วคือลูกแท้ของตัวเองแล้วน้องไม่รู้เรื่องอะไรเลย